มาในช่วงนี้ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นความเสียหายของแม่ที่สูญเสียลูกชายไปกว่าสี่เดือนแล้วนะคะ
ด้วยการที่ในจ้างให้เข้าไปรื้อถอนเสาเข็ม
แล้วก็ได้รับอุบัติเหตุเสียชีวิต
แต่ว่าคดีไม่มีความคืบหน้าไม่ได้รับการชดเชยนะคะ
วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
พร้อมด้วยนางสาวปริชาติม่วงอร่าม
แม่ของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะไปที่สนลุมพินี
ไปสอบถามไปติดตามความคืบหน้ากรณีนี้ค่ะ
ลูกชายเธอเสียชีวิตแล้วเธอบอกว่าตอนนั้นมีประกาศให้ปิดแคมป์คนงาน
แต่ในจ้างให้ลูกชายเธอไปเก็บเสาเข็ม
จนทำให้เสาเข็มหล่นลงมาทับแล้วเขาก็เสียชีวิต
วันนี้ก็เลยมาที่นี่เพื่อที่จะถามว่าทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เรื่องของการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
เพราะว่าเวลาผ่านมาผู้รับเหมาก็บ่ายเบียงไม่ยอมจ่ายเงินชดเชยให้
มีเพียงเงินค่าทำศพหนึ่งแสนบาทตามกฎหมายแรงงานเท่านั้น
แต่ว่าค่าชดใช้อื่นที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการของลูกบริษัทกลับไม่รับผิดชอบ
แล้วก็ยังค้างค่าแรงของลูกชายอีกกว่าสองเดือนด้วย
นี่แหละค่ะผ่านไปสี่เดือนยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะคะ
พนักงานสอบสวนให้คำตอบว่ายังไงนะคะ
พนักงานสอบสวนให้คำตอบบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่ายังไม่ได้รับผลการตรวจสอบผลทางนิติวิทยาศาสตร์
จนคดีล่วงเลยมาเป็นเวลานานนะคะเนี่ยค่ะ
แม่ก็บอกว่าโอ้โหนานเหลือเกินแล้วเธอก็อยู่ในสภาพที่สูญเสียเสาหลัก
ในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวตอนนี้รายได้ก็ไม่พอด้วยนะคะ
รองภูมิกับสนลุมพินีบอกว่าคดีนี้ล่าช้าก็จริง
ท่านอธิบายบอกว่าเป็นเพราะว่าพนักงานสอบสวนเป็นมือใหม่
คุณนัทพงศ์ท่านบอกว่าเป็นมือใหม่ก็เลยไม่มีความชำนาญ
ส่วนจะมีบทลงโทษทางวินัยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาจะพิจารณา
ก็ยืนยันว่าเร่งรัดแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นพนักงานค่ะแม่ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเกิดเหตุเกิดประมาณบ่ายโมงค่ะยี่สิบแปดมิถุนาใช่ค่ะเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิวแม่ก็คิดว่าเอ้าในเมื่อ